ขอร่วมเชิดชูในพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรี
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

ที่ได้ร่วมอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพล
ของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาขับร้องในรายการพิเศษ
บทเพลงพระราชนิพลในดวงใจนิรันดิ์

รวมถึงยังเป็นการย้อนวันมาร่วมขับร้องบทเพลง
ดนตรีจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
โดยนักร้องดังเผยว่าในฐานะสิทธิ์เก่า
รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการพิเศษ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่เก้า

เชื่อเหลือเกินนะคะว่าศิลปินทุกคนมีพระองค์เป็นต้นแบบทางดนตรี
โดยส่วนตัวนั้นเธอเองก็มองว่าบทเพลงพระราชนิพลต่าง

เสมือนบททดสอบและแรงบันดาลใจให้มุ่งมั่น
เดินทางบนเส้นทางดนตรีจวบจนมีทุกวันนี้ค่ะ
บทเพลงแต่ละบทเพลงนี้ไพเราะมากๆนะคะ
แล้วก็แสดงถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาล
ที่เก้ามากๆทรงพระราชนิพนธ์แต่ละตัวโน้ต
ให้ประกอบกันออกมาเป็นท่วงทำนองที่ไพเราะกินใจ
ต้องขออนุญาตพูดไว้เลยว่ายากจริงๆนะคะ
เพราะว่ามีความไม่น่าจะเป็นตามที่คนธรรมดาอย่างเราคิดเยอะมาก
แต่พระองค์ท่านทรงคิด ไม่ได้ไม่ได้ทรงคิดแบบคนธรรมดานะคะ
ต้องพูดแบบนี้พระองค์ท่านทรงคิด อย่างอัจฉริยะบุคคล
เพราะฉะนั้นดิฉันพูดเสมอว่าบทเพลงพระราชนิพนธ์
นอกจากจะแสดงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านในทางดนตรีแล้ว
เป็นแบบฝึกหัดที่ดีเหลือเกินให้กับนักดนตรีนักร้องทุกคน
การที่เราจะร้องให้ถูกเนี่ยสำคัญมากเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน
แล้วเป็นการส่งต่อมรดกทางดนตรี ให้ลูกหลานคนไทยได้รู้
ค่ะยิ่งได้ฟังแบบนี้ก็ยิ่งรู้สึกดีใจนะคะ
ที่เราได้มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพในทุกด้านเลยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถติดตามรายการพิเศษนี้ได้นะคะ
บทเพลงพระราชนิพลในดวงใจนิรันดร์วันที่ห้าธันวาคมนี้
เวลาสามทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะ